คุณผู้ชม นอกจากดูเรื่องสภาพอากาศแล้วพาไปดูกันต่อเลยค่ะครับ
เกี่ยวกับสภาพอากาศเหมือนกันที่พังงาโอ้โหลมพายุ
โอ้โหนั่นอะไรอะ หลังคาเหรอ
มันปลิวขนาดนี้แผ่นเมทัลชีสเหรอ
มันปลิวแบบ ตอนแรกพี่นึกว่าป้ายเออมองไกลหลังคาเว้ย
ใช่นี่แหละหลังคาเมทัลชีสค่ะ
ของอาคารปฏิบัติธรรมชุมชนบริรักษ์บำรุงที่พังงา
มายังไงเหรอพี่เบิร์ตลมหอบมาสิ

แผงเลยปลิวข้ามคลองมา

ต้องเอารถกระเช้ามาปลดลงจากเสาไฟฟ้านะ
แล้วก็มีบ้านโบราณบ้านบรรพบุรุษเจรวนิษฐ์
ก็โดนกระแสลมพัดหลังคากระเบื้องนะ
โอ้โหแตกกระจายพังเป็นแถบแบบนี้

เอาที่รถรถ

เพราะว่าหลังคามันตกใส่รถเสียหายไปด้วย

ก็โดนลมพัดพังเสียหายหลายหลังเลย
สังกษีปลิวฝ้าเพดานพัง

ต้องไปสำรวจต้องไปให้ความช่วยเหลือนะคะ

ที่เกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังเนี่ย
ลมแรงคลื่นในทะเลก็แรงค่ะ

ซัดบ้านที่อยู่ริมทะเลที่หมู่สามบ้านมดตะนอยเนี่ย

หลังแรกเนี่ยนะคะคลื่นซัดเข้าบ้าน
พื้นห้องครัวโอ้โห โอ้สุดเลย
ซุดไปแบบนี้อีกหลังนึงนะ
โดนต้นสนขนาดใหญ่ล้มทับหลังคาบ้านนี่
ต้นสนล้มไปแบบนั้นหลังคาบ้านก็พังเสียหายค่ะ

แล้วก็ให้ความช่วยเหลือลูกบ้านทั้งสองหลังแล้วนะคะ
โอ้โหเห็นสภาพแบบนี้นี่

เพื่อนบ้านเคยมาเตือนแล้วนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตบอก
ป้าเสามันดูเอียงแล้วนะ

เท่านั้นยังไม่พอครับวันก่อนมีนกเขาแมวบินผ่านด้วยนะ

จนกระทั่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาถล่มฮะ
ถล่มลงมาทั้งบ้านห้าคนอยู่ในนั้นน่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบนจธรรมสมุทรสงคราม

แล้วป้าสมปรุงนาคประเสริฐอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ที่ติดอยู่ในซากบ้านไม้ชั้นเดียว
บ้านป้าเขาเนี่ยอยู่ในซอยถนอมสุขสำราญ

พอถล่มมาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าของป้าสมปรุง
ยังมีรอยช้ำเพราะว่าโดนเสาบ้านเนี่ยทับไปครับ
และนางสาวอรสาอีกคนที่อยู่ในบ้าน
อายุห้าสิบปีก็มีแผลที่หัวไหล่ขวาเหมือนกัน

โอ้โห ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยครับ
เหตุเกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาห้ามิถุนายน

มีคุณพี่อรสาเจ็บสองคน
มีคุณสงกรานอายุห้าสิบสองปี
มีนางสาวอริสราอายุสามสิบสองปี

นายสุธิราชอายุสิบห้าปีครับ
ก่อนเกิดเหตุทุกคนนอนหลับอยู่ในบ้านพร้อมกันหมดเลย

กลับมาเหนื่อยก็เลยกลับนอนพักไป
จู่ๆบ้านพังถล่มลงมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย

เคยเตือนเจ้าของบ้านอย่างป้าสมปรุงแล้วว่า

หนูเห็นเสาบ้านมันเริ่มเอียงแล้วนะ

เชื่อว่าเป็นลางร้ายแน่ครับ

มันต้องมีเหตุแน่นอน ผมก็เลยบอกว่า

ไปเลย ดีไม่เป็นไร เออก็ดีนะไม่เป็นไรนะ เหมือนคาดแคล้วอะ แล้ว
ปกติสภาพบ้าน แย่มากแล้ว แย่มากแล้ว
เพราะว่าฟองน้ำมันหล่นมาแล้ว
แล้วก็แล้วก็ไอ้เสาอะมันต่อตรงกันหมดเลย มันเอ็นไปซีกนู้นหมดแล้ว เราก็บอกแล้วนะอย่าอยู่
ล้อมันจะโค่น เนี่ยอย่างพี่ผู้ชายคนนี้ก็เคยเตือนแล้ว
บอกว่าเสามันเอียงไปหมดแล้วอะ

มันก็โค้นลงมาถล่มลงมาจริงครับ

ก็ไปตรวจสอบแล้วก็สร้างที่

รวมไปถึงมันมีลูกหมาสามตัวด้วยนะ
อยู่ในกรงเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือออกมาครับ

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม

คณะครูแล้วก็พระครูพิสิทธิ์ประชานาศ

ก็เอาข้าวสาร สามสิบ โลครับและเงิน สามพัน ไปช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อน
สมปรุงคนเจ็บเนี่ยตอนนี้ก็กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้วนะ
ป้าแกบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยก็นอนอยู่ได้ยินเสียงกึกกึกกึกกึก

เธอเนี่ยโดนเสาบ้านทับโอ้โหตอนนั้นเนี่ย
ตรงแถวคางนะยังมีรอยแผลอยู่เลย
ป้าสมปรุงบอกมองแทบไม่เห็นอะไรเลยอะตอนนั้นมันโดนทับลงมาไง
โชคดีว่าลูกป้ามาช่วยไว้ทันครับ
เนี่ยกูแย่แล้วเสียงก็แห้ง
แล้วเสร็จแล้ว มีทางเดียวคือเราหนุนหมอนอยู่ใช่ไหม หนุนหมอนอยู่ อืมอืม
แล้วมันแบบว่ามันคับแน่นเลย
พอเราบอกว่าเอาหมอนออกให้กูเอาหมอนออกให้กู
พอเอาออกปุ๊บมันก็จะหลวมเราก็ค่อยนั่นออกมาไง
เอาหน้าออกมา แล้วมันก็ดึงมือเราออกลูกช่วยอะ

เนี่ยป้าแกบอกถ้า ไม่มาช่วยนะ ตายไปแล้วเนี่ย เออ ครับ
สาเหตุก็คาดว่าบ้านเนี่ยปลูกอยู่บนดินเหลวครับ อ๋อครับ
ไม่ได้ตอกเสาเข็มด้วยพี่เบิร์ตมันก็เลยซุดตัวถล่มลงมา
แล้วระยะสองปีที่ผ่านมาบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชม

ก่อนหน้านี้มีบ้านอีกหลังนึงนะ หลังนึงนะครับ
ไฟไหม้แบบพี่น้ำแข็ง ก็เลยต้องมาปลูกบ้านหลังนี้แทนครับ อ่า ค่ะ
ต้องใช้กระสอบปุ๋ยเย็บติดกันเป็นผนังกันแดดกันฝนน่ะ แล้วรถกระบะที่ใช้ค้าขายก็เคยโดนไฟไหม้ไปทั้งคัน รอบนี้มาบ้านทรุดอีก โอ้โห
เป็นพื้นที่สวนนะนะดิน ฉะนั้นแล้วไงท้องถิ่นลองดูวิธีหาทางเยียวยาหน่อยแล้วกัน นะครับ อืม ค่ะ